เย็นเมื่อวานนี้นะครับเป็นสองแถวกับกลุ่มวินจักรยานยนต์รับจ้างถือมีดไล่ฟันกันกลางถนนนะครับ
ฟันยับเลย โอ้โห อันนี้คลิปที่ชาวบ้านถ่ายไว้ได้จะเห็นชัดหน่อยนะฮะแต่คลิปของรถนี่ไม่รู้สงสัยกล้องจะไม่ทำงานหรือยังไงได้ยินแต่เสียงเนี่ยนะฮะ มืดๆตรงนี้นะหรือมีอะไรบังอยู่ ค่ะ
อ่าจังหวะเร่งเครื่องหนี

อันนี้เป็นโทรศัพท์นะฮะโทรศัพท์มือถือที่ใส่เอาไว้ในกระเป๋านะฮะ

แล้วนี่อันนี้วิ่งหนีไปนู่นนะฮะ คนขับรถสองแถวนะครับแล้วมีจักรยานยนต์รับจ้างนี่ขี่ตามอีกคันนึง

ผู้โดยสารก็หนีกระเจิงหมดแล้ว

ชาวบ้านแถวนั้นบอกฝันกันยับเลย
นี่เป็นเมื่อช่วงเย็นค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
หน้าศูนย์การค้าแห่งหนึ่งบนถนนอ่อนนุษย์ในกรุงเทพนะครับ
ผู้เสียหายนะฮะกำลังขับรถสองแถวบนถนนอ่อนนุษย์นะครับ
มีผู้โดยสารนั่งมาด้วยนะครับแล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยมากันสามคนนะครับวินจักรยานยนต์รับจ้างนะครับ
มาบอกให้จอดนะฮะแล้วก็ใช้ดาบเนี่ยไล่ฟันนะครับ
ฟันใส่กระจกรถทั้งสองฝั่งนะครับคนขับสองแถววิ่งลงมา
วิ่งหนีตายก็ถูกวิ่งตามไล่ฟันนะครับ
วันนี้คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะครับ
เพื่อจะไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่คุณจิรายุทธ์ก็เริ่มจากไปตามที่อู่รถสองแถวก่อน
ค่ะ คันเมื่อวานนี้นั่นเห็นไหมฮะ

โอ้โหขนาดเหล็กตัวถังยังยังเป็นรอยบุบขนาดนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ดูสิฮะทางอู่ก็เอารถมาจอดทิ้งเอาไว้ก่อนถูกฟันเข้าที่ประตูทั้งสองข้างนะครับ
กระจกประตูทั้งสองบานก็แตกนะฮะนี่นะครับ
คนขับรถสองแถวคันนี้นะครับชื่อบิ๊กนะฮะบิ๊กนัทธวุฒิอายุยี่สิบหกปี
ผู้เสียหายที่วิ่งหนีนะครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้ช่วงหกโมงเย็นกลุ่มผู้ก่อเหตุมากัน สามสี่ คนมาที่อู่สองแถวของเขาก่อน
หนึ่งในนั้นเนี่ยมาเคาะกระจกรถเขาแล้วถามหาโทรศัพท์
บอกโทรศัพท์มือถือเขาอยู่ไหน
เขาอ้างว่าบิ๊กเนี่ยขโมยโทรศัพท์มือถือของกลุ่มพวกนั้นไป
ก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือของตัวเองให้พวกเขาดูนะ
แล้วบอกไม่ได้เอาไปค่ะที่มีอยู่มันก็ของเขาเองนะ
จากนั้นเนี่ยกลุ่มผู้ก่อเหตุก็กลับออกไป
ระหว่างทางที่บิ๊กขับรถสองแถวรับผู้โดยสารไปตามถนนตามปกติ
พอไปถึงช่วงถนนอ่อนนุษย์นะฮะแถวศูนย์การค้านะครับ
บอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุขี่จักรยานยนต์ตามมานะครับ
แล้วก็นั่นแหละ มาฟันกระจกรถเขามาฟันตัวถังรถเขา
เขาต้องจอดรถทิ้งกลางถนนแล้วก็วิ่งหนี
หลบเข้าร้านอาหารผู้โดยสารในรถก็หนีกันแตกกระเจิงเหมือนกัน
ซึ่งบิ๊กบอกว่าปมเหตุจริงเนี่ยคงไม่ใช่แค่โทรศัพท์มือถือหรอก
นี่แผลนี่นี่ขนาดหนีนะบิ๊กบอกไม่ใช่ไม่โดนนะโดนนะ
แต่คิดว่ากลุ่มที่ก่อเหตุน่าจะไม่พอใจบิ๊กมากกว่า
กรณีที่บิ๊กเนี่ยบอกให้น้องชายของเขาเองเนี่ย
อย่าไปคบกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ เพราะกลัวว่าจะพากันไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
พี่ก็บ้าสู้กับมีดเลยความเร็วของผมอะเร็วปีศาจเลย แล้วถามจริงรู้จักกับกลุ่มนี้ไหม ถามว่ารู้จักไหมผมไม่เคยรู้จักครับพี่ผมไม่อยากให้น้องชายผมเข้าไปอยู่ในบ้านในในกลุ่มนี้ผมก็เลยไปตามน้องผมประมาณ
นี่แหละหรือผมเป็นคนพูดแบบผงผางเลยนะพี่เออที่บ้านนอกผมโบไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะ แล้วบาดเจ็บตรงไหนบ้าง ก็เนี่ยแต่ที่ว่าเจ็บใจมากกว่าพี่บอย ครับผม แต่ผมถ้าผมเจอมันกลางถนนนะ ผมไม่แกล้งชนตายเลยมอง เจ็บใจมากกว่า

จบไหมเนี่ย บิ๊กบอกเจ็บใจมากกว่า

แต่เมื่อวานนี้สู้ไม่ได้นี่อัพถามเมื่อวานนี้โอ้

ทุกผู้ชมครับฝั่งกลุ่มผู้ก่อเหตุนะฮะเราก็ต้องไปถามเขาหน่อยนะครับ
คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราไปเจอมานะฮะไม้นะฮะ
ไม้นี่เป็นหนึ่งในกลุ่มฝั่งผู้ก่อเหตุไม้เนี่ยบอกว่าสาเหตุทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นก็เพราะบิ๊กนั่นแหละ
มาขอยืมโทรศัพท์มือถือของไม้บอกเดี๋ยวขอยืมมือถือเข้าเฟซบุ๊กหน่อย
ยืมไปยืมมาเอามือถือไม้ไปเลยไม่ยอมคืน แล้วมีพยานเห็นว่าบิ๊กเนี่ยเอามือถือของไม้ไปจริง
ไม้ก็เลยพาเพื่อนไปทวงโทรศัพท์มือถือคืนแต่ไม้บอกว่าตอนที่ไปถึงอู่เนี่ย
บิ๊กบอกว่าพวกนี้พอไม้อ่าพอบิ๊กบอกไม่มีก็กลับไปใช่ไหม ค่ะ
แต่ไม้บอกพอผมไปทวงเนี่ย บิ๊กเนี่ยชักปืนมาขู่
เห็นท่าไม่ดีก็เลยต้องกลับกันมาก่อนแต่ก็กลับมาเพื่อจะไปเอาอาวุธแล้วก็พาพวกไปอีกรอบหนึ่ง
นี่ฮะแล้วก็ไปเจอกันกลางถนนนะครับ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม้บอกว่าผมก็ต้องขอโทษด้วย ค่ะ
ไม่ได้ขอโทษบิ๊กนะขอโทษผู้โดยสารทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์

ผมก็เลยเดินเข้ามาปุ๊บแล้วน้องชายบอกว่าพี่ไอ้ไอ้นั่นมันเอาโทรศัพท์พี่ไปด้วยนะ
อ้าวผมบอกอ้าวมันเอาไปทำไมอะ
แล้วน้องชายก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันมันถือออกไปเลย
มันโมโหอะพี่คือของของเรามันไม่คืนอะพี่

ใช่ครับแล้วก็มันเรื่องที่มันชักปืนใส่ครับ

คือตอนนั้นเราโดนชักปืนใส่ยืนยันเลยนะตรงนี้นะ
ใช่ครับคือว่าผมก็ ขอโทษขอโทษผู้โดยสารนะครับ
คือว่า ผมโมโหว่าคือว่ามันไม่ไม่ทันได้คิดอะครับ
ก็ยังพูดไม่ตรงกันนะ ใช่ค่ะแล้วก็ฟังทั้งสองฝ่ายแบบ
นี้เหมือนที่พี่อุ๋ยบอกล่ะค่ะกังวลว่าจะไม่จบไง ก็บิ๊กบอกถ้าผมเจอกลางถนนผม
ทุกผู้ชมครับทางตำรวจนะฮะท้องที่สอนอพระขนงนะครับ
พันตำรวจเอกโอภาษหานรงค์ภูมิกับการสอนอพระขนงนะครับ
แล้วก็ให้ผู้เสียหายไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล

เดี๋ยวจะเรียกกลุ่มผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำอย่างละเอียดนะฮะ
แต่เบื้องต้นพบว่าทั้งคนเจ็บคนก่อเหตุก็รู้จักกันอยู่แล้ว
คงจะให้พูดคุยเจรจากลายเกลี่ยกันก่อน

ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันก็ต้องแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันไปตามพยานหลักฐานต่างๆนะครับ อืม